ส่วนเหตุการณ์นี้ก็อาการหนัก ห้าสิบห้าสิบ เป็นตายเท่ากัน
ชายเร่ร่อนที่ถูกรุมทำร้ายที่ชนบุรีอะค่ะ ตัวฝ่ายที่ทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาป้องกันตัว
ครับ แล้วพอเขารู้ข่าวว่าอุ๊ยอาการหนักเขาก็เสียใจนะที่ทำรุนแรงขนาดนั้นนี่นะคะในยะอายุสามสิบเก้า
ชายเร่ร่อนที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นหกคนรุมฟันจนเป็นแผลที่ศีรษะขนาดใหญ่อะค่ะ
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สาราริมคลองหลังวัดศรีประชาราม นางนวรัตน์แฟนของนายะ

แฟนสาวบอกว่าเนี่ยมีกันอยู่สองคนเป็นห่วงมากเลยอยากให้ฟื้นอยากให้หาย
แล้วก็เล่าวินาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแบบนี้นะคะ
กับนายะแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนั่งดื่มเหล้าตรงสารา
แม่ค้าขายของข้างวัดก็คือป้าหมวยกับป้านันทะเลาะกัน
ในยะไปช่วยห้ามเพราะว่าเคารพป้าหมวย
แต่กลายเป็นว่าถูกป้านันด่าพ่อแม่
กลับบ้านไปบอกลูกให้ลูกมารุมทำร้ายแล้วก็หนีไป

นี่ยืนยันนะคะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

แต่ขออย่างเดียวให้เขาฟื้นคืนชีพ
ให้เขาฟื้นขึ้นมา
ให้เขาตื่นขึ้นมา
หนูไม่ยอมความหนูจะเอาเรื่องถึงที่สุด

อยากให้เขากลับมาโดยเร็วนะพี่เนาะ

ขอให้เขากลับมาเป็นคนเดิม
คุณบอมนักข่าวของเราได้คุยกับป้านัน

เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นทะเลาะกับป้าหมวย

แล้วนิยะเดินมาบอกกับป้าหมวยว่า

เดี๋ยวผมไปเอาพี่ชายมาจัดการ

ในยะเหมือนจะมาทำร้ายป้านันนะคะป้านันบอก
แล้วกลับบ้านไปบอกลูกค่ะ
ไปบอกนายมานพลูกชายอายุสิบหก ก็ยอมรับว่าลูกทำเกินไป แต่ลูก อายุสิบหกนะ
กันตัวนะก็เหมือนเขาจะมาทำร้ายแม่
ทีนี้หลังเกิดเหตุลูกก็ไปอยู่กับแฟนเพราะว่ากำลังจะคลอดลูก หืม
แฟนกำลังจะคลอดลูกค่ะ ใช่ค่ะ ลูกชายอายุสิบหก โอ้จะมีหลานแล้วเหรอ
บอกลูกไม่ได้หนีคือป้านันพยายามจะบอกว่าลูกชายไม่ได้หนี
ก็ยังเนี่ยคุยกันเลยเนี่ยนะคะก็ต่อสายให้นักข่าวของเราคุยนะ
บอกเนี่ยนี่ไงไม่ได้หนีจริง ตัวนายมานพยอมรับกับคุณบอมนักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าก็โมโหแทนแม่ก็เขาจะมาทำร้ายแม่ ก็เลยชวนเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปหา
ไปมือเปล่านะ ไปถึงถามเลยไอ้ยะมึงจะทำอะไรแม่กู อีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธ
อีกฝ่ายหนึ่งมีมีดเขาบอกว่าฝั่งนายะมีมีด

ก็เลยล็อกตัวแย่งมีดต่อยหน้านายยะร่วงลงไปกับพื้น
กระทืบไปที่หัวนายะครั้งหนึ่ง
เอาสันมีดตีไปที่ไหล่แล้วแยกย้ายกันกลับ

นี่ เขาก็บอกว่าขอโทษจริงที่ทำเกินไป
ก็ถ้าตำรวจจะเรียกตัวเขาก็ยินดีจะให้ความร่วมมือกับตำรวจเขาบอกแบบนี้นะคะ
รู้สึกก็เลยโมโหลูกมันก็เลยทำเลือดก็อาบมึงทำอะไรก็หนักขนาดนั้นฉันก็ด่าลุงงี้เนาะ มันจะเอามีดแทงผม ลูกชายว่างี้ฉันเห็นเลือดฉันก็น้องสาวแม่เขามาด้วยเมื่อวานเนี่ยเนาะน้องสาวคนที่ยะน่ะ

ทำภาษาแม่ค้า ไอ้ยะมึงลองทำป้ากูดิฉันยังไม่ทันตีตีกันเลยแค่เถียงกันหมวยไอ้ยะเขานั่งโต๊ะอยู่เขาลุกปุ๊บไปเลย มึงลองทำป้ากูดิมันว่าอย่างงี้ฉันไม่ทันฉันไม่ตีกันเลย จะไปถามว่าจะทำอะไรแม่ผม เขาก็เลยเอามีดออกมาเขาบอกว่าไม่ได้ทำ แล้วเขาแล้วเขาจะ ครับ อืม
ท่าจะมาทำผมผมก็เลยป้องกันตัวครับตอนแรกตอนตอนทำมันด้วยความโมโหอะพี่ แล้วพอแบบเห็นแกเป็นหนักขนาดนั้นก็สงสารแกก็ เห็นแกตั้งแต่เด็กอะพี่ก็ไม่ ก็สงสารแกเหมือนกันนะพี่ ครับ อืม ครับอืมถ้าก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ
อยากจะขอโทษทางญาติพี่น้องของนั้นว่าไม่ ได้ ตั้งใจทำแล้วก็ คนอื่นๆนะที่ด้วยความที่ผมอายุยังน้อยไปยังคิดแบบคิดไม่ถึงครับ อืม อืมครับครับ
สิบหกก็อายุไม่น้อยแล้วล่ะมานพนะ
แล้วนี่ถ้าเขาตายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะมานพบอกไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ตอนนี้เขาหนักเลยอะห้าสิบห้าสิบเป็นตายเท่ากันนะมานพ
จริงเห็นในยะถูกรุมสักประมาณห้านาทีนะคะ

เห็นคนที่มารุมเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากันได้หกคนมั้ง
ซ้อนรถจักรยานยนต์กันมาครับ

คนเห็นเหตุการณ์ยังบอกเลยนะคะว่ามันเกินไปไหม

นายะเขาพิการด้วยนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตัวใน
เขาก็เป็นคนเร่ร่อนมาอยู่ที่วัดชอบดื่มเหล้า
ก็ส่งเสียงรำคาญนั่นแหละแต่ก็เขาก็นิสัยดีนะ
ไม่ควรจะถึงขั้นมาใช้ความรุนแรงกันขนาดนี้
จนนายะปางตายแบบนี้
แม่เขาอะครับ แม่ของคนก่อเหตุมาร้านตรงนี้ ใช่
เพราะคือเขาขายของอย่างนี้แล้วคือเราทะเลาะกับแม่ค้าด้วยกัน

ตอนนี้คือเขาไม่ยอมอยู่แล้วไงครับ

ก็เลยโทรหาลูกชายเขาให้มารุมกระทืบ

เขาได้ด่ากับทางแม่ค้า ไม่ด่าไม่ทำอะไรเลยครับ
อืม ที่เหลือก็รอขั้นตอนทางคดีแล้วล่ะ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม